คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องที่มันยืดเยื้อกันยาวนานเหลือเกิน
สำหรับกรณีของคุณไม้แล้วก็คุณซาร่า
ในเรื่องของสิทธิ์การดูแลลูกน้องแม็กซ์เวลนั่นเองค่ะ
ท้ายที่สุดจบแล้วนะจบสักที
นี่ติดตามกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่านักข่าวก็ไปรอทำข่าวกันมา
เพราะว่านี่คือการไกล่เกลี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ก็ใช้เวลาในการไกล่เกลี่ยบนศาลนานกว่าเก้าชั่วโมง

เออก็ได้ข้อสรุปว่าหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มไม้ซึ่งเป็นบิดาจะมีการไปเซ็นรับรองบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งจะต้องไปทำเรื่องภายใน สามสิบ วันนะคะ
ส่วนสิทธิในการปกครองบุตรก็เป็นของคุณซาร่าผู้เป็นมารดาแต่เพียงผู้เดียว
ซึ่งจะมีอำนาจในการตัดสินใจนั่นเองค่ะ

ขึ้นอินโฟมาให้คุณผู้ชมดูกันเลยเนี่ย
อธิบายกันง่ายแบบเอาเข้าใจง่ายเอาภาพขึ้นมาค่ะ
จะอธิบายแบบนี้นี่นะคะข้อตกลงระหว่างคุณไม้คุณซาร่าให้เลี้ยงดูน้องแม็กซ์เวลนะ
เทอมของน้องแม็กซ์เวลนับจากนี้ไปนะจนถึงป๖
คุณไม้และซาร่าจะต้องรับผิดชอบคนละครึ่ง
ส่วนขึ้นมหนึ่งไปจนถึงมหาวิทยาลัยค่ะ
ให้สิทธิ์ลูกชายปรึกษากับพ่อเพราะน้องโตแล้ว
และคุณไม้จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าเทอมทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
รวมไปถึงตอนนี้คุณไม้จะรับผิดชอบค่าประกันชีวิต
เรื่องสุขภาพเจ็บป่วยดูแลทั้งหลายของลูกคุณไม้จัดการ
ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกทั้งหมดตอนนี้คุณผู้ชมขาคุณซาร่าจะเป็นผู้รับผิดชอบดูแล
โดยคุณไม้จะฝากเงินให้ลูกในทุกเดือนค่ะ
เพื่อมอบให้กับน้องแม็กซ์เวลตอนอายุยี่สิบปี

ส่วนคุณไม้เองสามารถพบเจอลูกได้อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง
แต่ว่าจะต้องแจ้งให้ทางคุณซาร่าทราบล่วงหน้าก่อนนะห้าวัน
ซึ่งคุณซาร่าก็บอกว่าวันนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
ที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยืดเยื้อยาวนานนี้นะคะ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างเรียกร้องแล้วก็ตกลงกันเพื่อผลประโยชน์ของลูก
ที่เธอจะพูดทั้งน้ำตาด้วยว่าถ้าที่ผ่านมาหกปีเนี่ย
ถ้าเขามองว่าซาร่าทำให้เขาจมดินจนไม่มีที่ยืนในสังคม
ก็ขอให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดกับซาร่าเนี่ย
ถือซะว่าซาร่าได้ชดใช้เวรกรรมให้หมดแล้วนะคะ
เขาก็พูดกันไปแบบนี้แต่หลายคนก็ยินดีนะ
เพราะว่าเรื่องราวนี้มันยาวนานกันมาเหลือเกิน
คุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ ความเป็นแม่ซาร่าเชื่ออย่างแบบ ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซาร่าไม่ได้เป็นแม่ที่เลวร้ายเหมือนที่ข่าวเขียนซาร่าไม่ใช่
เป็นแม่ที่ เอาลูกเป็นตัวประกัน รีดไถ หรือตั้งแง่หรือกีดกัน คือล้านเปอร์เซ็นต์ซาร่าไม่ใช่แม่แบบนั้นซาร่าเชื่อแล้วแม็กเวลก็ต้องรู้ว่าซาร่ารักเขามาก
น้ำตาเลยเนาะอันนี้ในส่วนฝั่งของคุณซาร่านะคะ
ส่วนฝั่งของไม้เองก็บอกว่าวันนี้รู้สึกโล่งมากกับผลการตัดสินทั้งหมดนะ
แล้วก็ฝากบอกอีกฝ่ายด้วยว่าหลังจากนี้ไม่ต้องให้สัมภาษณ์แล้วนะ
หรือไม่ต้องมาพูดถึงพาดพิงเขาอีก
ให้ปฏิเสธการพูดถึงเขาเหมือนกับที่ทำกับวาดิมนะฮะ
จากนี้ต่อไปขอให้ต่างคนต่างอยู่ต่างทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ค่ะ
เวลาคนอื่นถามเกี่ยวกับผมก็ช่วยตอบไปว่า

เหมือนที่คุณเลือกที่จะไม่ตอบคำถามเรื่องวาดิมโอเคไหมครับ
ผมไม่ต้องการเกี่ยวข้องหรือมีอะไรข้องแวะ
อาจารย์ประมาณครับไม่ต้องมาสงสัยความเป็นพ่อของผม
หมาแมวมันยังไม่ทิ้งลูกเลยผมก็ไม่ทิ้งหรอกครับ
ผมมาสอนเขาตลอดว่าถ้ามีอะไรใครพูดอะไรใส่หูให้มาถามแดดดี้

ถ้าใครมีคนมาบอกว่า daddy ไม่รักแม็กซ์

เขาพูดอย่างนี้แค่นี้ผมสบายใจแล้ว
เอาเป็นว่าท้ายที่สุดก็คดีนี้จบลงได้ด้วยดี
แต่สิ่งที่ดีกว่านั่นก็คือการที่ได้เป็นพ่อ
แล้วก็เป็นแม่ของน้องแม็กเวลของทั้งคู่นั่นเองนะคะ